ปิดท้ายดีกว่าพาคุณผู้ชมไปดูคลิปน่ารักนะคะ
รับรองว่าคนรักสุนัขจะต้องอมยิ้มแน่นอน

เขาแสดงความรักแล้วก็ปกป้องกัน
จะน่ารักขนาดไหนชมคลิปเลยค่ะ

จิกหน้าแม่เร็วแม่ทำน้องแม่ทำน้อง
นี่ซามอยนะคะสองตัวนี้
ขำแม่มากกว่าแกล้งตีพื้น
คุณแม่นี่นะคะ

แกล้งใช้ม้วนกระดาษตีพื้นใกล้กับเจ้าตูบที่นั่งอยู่

คิดว่าคุณแม่เนี่ยเอากระดาษไปตีเพื่อนของมัน

เออนะคะ แต่เพื่อนก็มีตกใจนะตีพื้นใกล้ๆขามีการดีดขาขึ้นนิดนึง

ก็นี่แหละค่ะกระโดดโลดเต้นห้ามกัน
ไม่ให้คุณแม่ตีนะคะจริงแล้วไม่ได้เจ็บอะไรเลยนะคะ

ยอดวิว สามแสน กว่าครั้งแล้วนะคะ

เจ้าของสุนัขนะคะคุณธนพันธ์เตชะพิพัฒน์รังศรี
ก็เปิดเผยว่าสุนัขตัวที่โดนแกล้งเนี่ย
ชื่อว่าแชปปี้เป็นเพศผู้วัยหกเดือน
ปกติจะมีนิสัยติ๊งต้องตาเหล่ขี้กลัวไม่ดื้อ

คือชอบทำตาเหล่หรือตาเกิดมาแล้วก็เหล่เลย ยังไง แต่น่า รักมากเลยนะ น่ารักเออ
หวีขนเขาทุกวันอะขนเขาจะร่วงเหมือนผมคนเราที่ต้องร่วงทุกวันนะคะแล้วกองมันใหญ่มาก เคยเห็นคนเลี้ยงอยู่เห็นแล้วแบบ
ใช่นะคะรู้จักแชปปี้ไปแล้วที่มีนิสัยตา
บอกว่า ขี้ กลัวไม่ดื้อด้วยให้ทำอะไรก็ทำหมดนะคะเออ ตลกอะ

ส่วนอีกตัวที่มาปกป้องเพื่อนเนี่ยชื่อว่าเจ้าจิงส์ค่ะ

เป็นสุนัขที่ฉลาดมากมีนิสัยขี้เล่น

แต่ว่าจริงแล้วเนี่ยทั้งสองคนไม่ใช่สองของคนดิ
ทั้งสองตัว รักกันนะคะ
เหมือนอย่างที่คลิปที่ออกมาปกป้องกันแบบนี้ล่ะ

เรียลไงช่วยชีวิตเจ้าชาย เอออะไรอย่างนี้หรือเปล่า

ปิดท้ายกันสำหรับคนรักสุนัขแบบนี้นะคะคุณผู้ชม